เลิกกับแฟนไปได้ประมาณสองเดือนแล้ว

ใช้วิธีการปีนขึ้นไปที่ชั้นสามของบ้านนะคะ
พยายามเข้าไปง้อถึงในห้องแต่ว่าง้อไม่สำเร็จ
ก็เลยใช้มีดแทงอดีตแฟนสาวจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นคนในบ้านได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน

เจอเหตุการณ์แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือ

ตายสองบาดเจ็บอีกหลายคนนะคะ
ในช่วงของการเกิดเหตุการณ์เพราะว่ามันชุนละมุนมากเนี่ยนะคะ

ตำรวจนครบาลบางมดรับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาท
มีคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
อยู่ภายในตึกแถวสองคูหานะคะ
แขวงบางมดเขตจอมทอง
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงขึ้นไปที่ชั้นสามของห้องนอนค่ะ
ที่บริเวณด้านหน้าห้องนอนพบศพนางบรรจง
ธนูทรอายุสี่สิบเก้าปี
สภาพศพคือนอนหงายสวมชุดนอนสีแดงมีรอยบาดแผล
ก็คือการถูกปาดคอด้านซ้ายยาวสามนิ้ว
มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะคะก็คือข้าวของกระจัดกระจาย
มีคราบเลือดกระเด็นเต็มพื้นเต็มฝาผนัง
และมีมีดพกเดินป่ายาวห้านิ้ว
ตกอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
อกจากนี้ค่ะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้มีถึงสี่คน
คนแรกนายธนินธนูทรเป็นสามีของผู้ตาย

คนที่สองค่ะนายปฐมพบธนูทร
เป็นบุตรชายคนโตถูกแทงที่ขาขวา
คนที่สามนางสาวปุณณพรธนูทร
อายุสิบเก้าปีเป็นบุตรสาวคนเล็ก
ถูกแทงที่ราวนมด้านซ้าย
ทุกคนเนี่ยพยายามเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนางสาวปุณนพร
ซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
และนางสาวปุณพรเป็นต้นเรื่องนะคะ

ผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายพระฤทธนันสุขสำราญอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นแฟนนุ่มของนางสาวปุณนพรค่ะ
ไปสอบถามญาตินะคะ
ก็คือนางสาวคำตาพรมลาเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุ
เคยคบกับลูกของพี่สาวได้ประมาณห้าเดือน
คนที่เราไปพูดคุยก็คือเป็นน้าของครอบครัวนี้นะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเคยคบกับนางสาวปุณพรลูกสาวคนเล็กห้าเดือน
แล้วก็เลิกกันไปประมาณสองเดือน
ก่อนเกิดเหตุช่วงประมาณตีสาม
นายพระฤทธนันผู้ก่อเหตุปีนเข้ามาทางหน้าต่างชั้นสามหลังบ้าน
เพื่อแอบเข้ามาในห้องนอนของลูกสาวของพี่สาว

จากนั้นค่ะเธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือออกมา
คนในบ้านก็ตื่นตกใจนะคะตื่นขึ้นมาหมดเลย
มาพบนายพริษนันถือมีดอยู่
และมีคราบเลือดติดทั้งมีดติดทั้งมือ
เห็นแบบนั้นไม่รู้ใครได้รับบาดเจ็บแหละไม่ทราบเหมือนกัน
กรูไปตะลุมบอลก่อนเลยนะคะที่บริเวณหน้าห้องนอน
และในช่วงที่ตะลุมบอลกันนั่นแหละผู้เป็นแม่ ถูก
คือลักษณะของการพลาดท่าถูกมีดแทงที่บริเวณคอ
จนเสียชีวิตส่วนคนอื่นอื่นค่ะ
แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ
ช่วยกันพยายามจับตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้
แล้วใช้มือเชือกมัดเอาไว้แล้วแจ้งกู้ภัย
รวมถึงตำรวจเข้ามาจับกลุ่มค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีค่ะพันธ์ตำรวจเอกอภิรัตพุ่มกุมาร
ผู้กำกับการสนบังมดนะคะเปิดเผยว่าเบื้องต้น

นำตัวส่งโรงพยาบาลบางมดตอนนี้ก็ต้องรักษาตัว
เพราะว่าอาการบาดเจ็บจากการถูกรุมทำร้ายเนี่ย

ตอนนี้อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะอยู่ในโรงพยาบาล
แต่ว่ายังอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุจะเกิดจากความหึงหวง
จากนี้จะเชิญคนในบ้านไปสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
ผู้ก่อเหตุอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะคะเนี่ย